เห็นวัยรุ่นเด็กช่างตีกันสิบกว่าคน

เฮ้ยมีอะไรกัน ไปที่อื่นเลย รถติดอย่าให้ทหารจับ เอาไง ชีวิตมีค่าแค่นี้เหรอวะ
ไปที่อื่นดิ พ่อแม่ยังอยู่ไงกันวะเฮ้ย โอ้โห แน่นอนจริง แมนมาก
คำพูดของเขาเนี่ยสุดยอดนะ
ชีวิตมีค่าแค่นี้เองเหรอแล้วพ่อแม่จะอยู่ยังไง
แล้วเห็นไหมแต่ละคนมีดดาบยาวซะเหลือเกิน
มีดพระมีดแบบนี่จะบอกว่าดีนะที่แบบ

นี่มันกลางถนนพระรามสองอะคุณ อาวุธครบมือเลย
โอ้โหรถมันก็ติดอะนะฮะ
ซึ่งเป็นทหารเรือเขาโพสต์คลิปขณะที่
กลุ่มนักเรียนกำลังไล่ทำร้ายกันบนถนน

ก็มีทั้งมีดมีทั้งระเบิดปลาใส่กันไปแล้วนะ
แล้วก็ฟันใส่กันไปแล้วด้วยค่ะนะฮะ

ทำอะไรกันออกไปรถมันติด
ไม่เป็นห่วงพ่อแม่หรือยังไงอย่างนี้นะฮะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนะฮะผู้สื่อข่าวของเรา
เดินทางไปคุยกับทหารเรือสองนายใจเด็ดนะมีทั้งคนที่เดินไปแล้วก็มีคนถ่ายคลิปนะฮะ ก็ถือว่าใจเด็ดมากเข้าไปห้ามเด็กที่ไม่ให้ตีกัน ค่ะ
วิศรียานะฮะเป็นเจ้าหน้าที่สังกัดกรมยุทธศึกษาทหารเรือ
หลังจากที่เขาเลิกอบรมที่โรงเรียนพันจักรแล้วก็กำลังกลับที่สมุทรประการ
เขาวิ่งรถอยู่เลนขวาสังเกตเห็นมีกลุ่มเด็กช่างมากันเป็นสิบเลย
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์หลายคันล้มลง

ก็เลยเบี่ยงรถไปจอดที่เลนซ้ายสุดแล้วก็จะลงไปช่วยคนที่เจ็บกับรถคันนั้นนะฮะ
พอลงจากรถโอ้โหนี่เลยฮะมาเป็นกลุ่มแบบที่เห็นนี่แหละครับ
เป็นกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะกันมา
เขาก็ตะโกนห้ามไปอย่างที่เราได้ยินไป
จนเพื่อนลงมาจากรถแล้วก็บันทึกคลิปเอาไว้ตามที่เห็นนี่แหละ
แล้วก็ตะโกนว่าแจ้งตำรวจแล้ว
เพราะว่าต้องการจะให้กลุ่มวัยรุ่นเขาหยุดตีกัน

จังหวะนั้นทั้งสองกลุ่มก็มีทั้งมีดแล้วก็ระเบิดปิงปองในมือด้วย

ตอนที่ผมลงไป ผมเห็นวัยรุ่นเขารุมทำร้ายกัน
ออกไปอีกออกไปจากที่จักรยานยนต์ล้ม
ถัดออกไปอีกพวกผมก็เลยเดินเข้าไป

คือประเมินสถานการณ์ว่าว่าจะมีเหตุอะไรกับตัวเราไหม
ซึ่งจากลักษณะแล้วพอวัยรุ่นสังเกตเห็น
ผมสองคนที่แต่งเครื่องแบบข้าราชการก็

ก็กระโดดข้ามข้ามอีกทางหนึ่งไปครับ
กลับเข้าไปทางหมู่บ้านนะครับแล้วก็อีกกลุ่มนึงซึ่ง
ซึ่งผมดูแล้วว่าเขาเริ่มเดินห่างออกจากผมไปเรื่อย

ก็เลยอาจจะกลัวนะฮะแล้วก็เลยไปเลย
ทางด้านของพันธาตรีสุรเดชลาดเหลือทหารเรือ

พ่อแม่ให้ไปเรียนไม่ได้ให้ไปตีกันนะ
กลุ่มเด็กวัยรุ่นนั้นขับรถหนีไปแล้วบอกว่า
ครั้งแรกที่ลงไปคือคิดว่าจะไปช่วยคนเจ็บนะ
แต่พอลงไปแล้วมันไม่ได้แค่นั้นไง
มันตกใจมากเพราะว่าเด็กเขามีอาวุธกันมากมาย

ทั้งสองกลุ่มเนี่ยไม่ได้มีท่าทีว่าจะทำร้ายอะไรเขา
ที่สำคัญคงเห็นว่าใส่เครื่องแบบอยู่ด้วย

แล้วก็ต่างแยกย้ายกันไม่มีใครเลือดตกยางออก
มีแค่คนที่เจ็บจากรถล้มนิดหน่อยนะครับ
แต่ว่าน้องเขาไม่ได้มีท่าทีที่จะทำร้ายเรา

แล้วก็ พอกลุ่มทั้งสองกลุ่มเห็นว่าผมและน้องลงไปด้วยกัน
เขาก็เริ่มที่จะแยกย้ายครับแยกย้ายต่างคนต่างวิ่งหนีออกไปกัน
แล้วช่วงจังหวะนั้นก็คือยังโชคดีที่มีเสียงรถ
ไม่มั่นใจว่ารถอะไรเป็นรถเปิดหวอมา
ก็ยิ่งทำให้เขาตกใจระแวงออกไปประมาณนี้ครับ
ก็เลยทำให้เขาแยกย้ายกันได้
คือเท่อะเก่งอะสติดีอะ
นับถือใจก่อนเลยเพราะว่าเห็นแล้วว่าอยู่กันหลายสิบคนกลุ่มวัยรุ่นนะ
แม้จะยังไม่รู้ว่ามีอาวุธหรือเปล่าก็ตามแต่เขามากันแค่สองคน
นี่แหละเขาบอกว่าใจถึงพึ่งได้

แต่ว่าหลายคนก็เป็นห่วงก็โชคดีที่ไม่ถูกวัยรุ่นกลุ่มนี้ทำร้าย
เพราะว่าอาวุธมาครบมือสักขนาดนั้น
อยากให้ทุกคนวัยรุ่นทุกคนได้ฟังนะที่เขาพูดเอาไว้บอกว่า

พ่อแม่จะอยู่ยังไงพ่อแม่ส่งมาทำอะไร